ยังไงก็ต้องระมัดระวังตลอดเวลา
บางครั้งเราระวังแล้วแต่คนอื่นไม่ระวัง
มันก็เกิดเหตุการณ์สูญเสียได้เหมือนกัน

พาคุณแม่พาภรรยา

ไปกินข้าวไปกินข้าวฉลองวันเกิดคุณแม่

กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะขับรถกลับบ้าน
มีกระบะคันนึงวิ่งมาด้วยความเร็ว

แต่ว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยเสียชีวิตหมดเลย

งัดร่างผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากซากรถยนต์

ในรถมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ส่วนนายพลาวุฒิจันนวลอายุสามสิบห้าปีคนขับ

เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลทั้งคู่เลยนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวนี้ที่เหลือรอดเนี่ย

แต่อาการก็ยังคงสาหัสอยู่ค่ะ

ไปเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับนางเบนจพร

จะกลับบ้านอยู่แล้วเชียวพอเลี้ยวกลับ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพัทธลุงค่ะ

พัทธลุงขับมาด้วยความเร็ว

กระบะทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงสี่ห้า
พัทธลุงที่จอดอยู่ข้างทางด้วย

แค่เจ็บเล็กน้อยโอ้โหนี่ตุ๊กตาของลูกสาว

ค่ะเสียชีวิตเกือบทั้งครอบครัวเลยนะคะ

คุณผู้ชมเกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมือง

อยู่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง

ซึ่งตรงนั้นคุณผู้ชมเป็นถนนที่กำลังก่อสร้าง

เห็นรถกระบะทะเบียน สามกไก่ชชสี่สองศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร

คนขับคือนายอิทธิชัยศรีสมพรอายุสามสิบเก้าปี
ห่างออกไปเล็กน้อยก็ไปเจอรถกระบะ
ทะเบียนต่อเต่าขอไข่ สี่สองแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ด้านข้างของรถกระบะเนี่ยพังยับเลยนะคะ
ส่วนคนขับคือนายวรชัยมงคลทองอายุสามสิบห้าปี
นายวรชัยเนี่ยเขาก็ให้การบอกว่าผมก็ขับรถมาจากอำเภออุทุมพรพิสัย
โดยมีคนนั่งมาด้วยนั่งกันในกระบะคันนั้นห้าคน
ตอนขับผ่านจุดที่เกิดเหตุ ถนนมันกำลังก่อสร้างค่ะ
ไม่มีสัญญาณไฟจราจรก็เลยมองไม่เห็นว่ามีรถกระบะคู่กรณีวิ่งผ่านมา
ชนกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไปต่อที่ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ตำรวจเขาเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันนะฮะ
ก็มีคนเจ็บหลายรายในท้องที่หมู่แปดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองครับ
มีรถทะเบียนกไก่จจเจ็ดสองเก้าแปดสมุทรประการ
ด้านหน้าก็พังยุบจอดอยู่ที่กลางสะพาน
ในรถนั้นมีคนเจ็บถึงสี่รายด้วยกันนะฮะ
เด็กชายสองรายมีผู้หญิงอีกหนึ่งรายและคนขับเป็นผู้ชาย
ห่างไปเล็กน้อยพบกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ททหารแปดเก้าห้าแปดนครศรีธรรมราช
ข้างในรถนั้นมีคนเจ็บด้วยเป็นผู้ชายสาหัสนะฮะก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นรถยนต์คันดังกล่าว
พยายามจะขับแซงรถคันหน้าแต่ว่าแซงไม่พ้น
พุ่งชนประสานงากันกับกระบะที่ขับมาอย่างจัง
จนทำให้มีคนเจ็บทั้งสองฝ่ายรวมห้ามรายด้วยกัน
ไปดูความคืบหน้าหน่อยนะคะจากอุบัติเหตุรถ
ทัวร์สองชั้นพลิกคว่ำที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลย
ทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง สี่สิบสาม ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิตอีก สี่ ศพด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามนายสมเจตซุกแซงพนักงานขับรถวัย สี่สิบสาม ปีค่ะ

ทีนี้ขากลับมันเป็นทางลงเขา
หม้อลมเบรกมันไม่ทำงานค่ะ

ประกอบกับพื้นถนนเป็นเนินสูงเล็กน้อยด้วย
พอขึ้นเนินเหินจากพื้นปุ๊บรถก็เลยสะบัดไปมาแล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำ
พบว่าใช้ความเร็วครั้งสุดท้ายก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ที่ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือไม่ได้เร็วจนเกินไป
นายสมเจตบอกว่ารู้สึกผิดแล้วก็เสียใจ
ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะบวชให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วย
ส่วนนางวัชรีพรแฟนสาวของ นายสมเจตคนขับเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแฟนขับรถมากว่ายี่สิบปีไม่เคยเกิดเหตุร้ายแรงเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เธอไม่รู้จะพูดออกมายังไง
แล้วก็อยากที่จะขอโทษผู้เสียชีวิตทุกคนจริง
จังหวะนั้น จังหวะนั้นบรรยายไม่ถูกพอมาเห็นคนตายปุ๊บ ความรู้สึก
เรา รู้ว่า เขาตายเพราะเราครับเสียใจครับ คือสองสามวันเราไปด้วยกันนะ แต่วันนั้นเขามาตายเพราะเรา เสียใจครับผมขอโทษ อยากจะขอโทษให้เขาครับแล้วก็ พอเสร็จนี้ไปผมก็จะบวชให้เขาครับ
บวชให้ผู้เสียชีวิตผม พูดไม่ถูกครับผมเสียใจที่เขาตายเพราะผมครับ
เห็นศพคนตาย จิตใจมันผมไม่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ความเสียใจอะครับ

อืม

ไปเห็นตรงนั้นน่ะเห็นที่เขานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสติแตกแล้วน่ะ
พี่ขอโทษอะ พี่คือเขาก็ไม่ให้พี่กลับไปขอขมาแต่พี่ดันทุลังไปขอขมาไปก
ไปกราบเขานะไปกราบศพเขานะพ่อเขามานะ
ไม่คิดว่าเราคือไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้
มาพาเขาเป็นอย่างนี้นะไม่คิดว่าคือแฟนจะมาพาเขาเป็นแบบนี้นะ
ขอโทษแทนแฟนด้วย
เบื้องต้นญาติญาติแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
มนต์พระสงฆ์สี่รูปมาสวดเชิญดวงวิญญาณผู้ตายกลับภูมิลำเนาแล้วนะคะ
บรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการจากไปแบบไม่มีใครตั้ง

ใช่ค่ะนี่ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกด้วยนะว่าโค้งตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือชาวบ้านเขาเป็นความเชื่อนะคะ
เขาก็จะรู้กันว่าเวลาขับผ่านโค้งตรงนี้ต้องบีบแตร
เหมือนเป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางแต่

แต่ว่าคันที่ไม่ได้บีบเนี่ยคือก็จะเกิดอุบัติเหตุ

ล่าสุดก็มีการแจ้งข้อหาคนขับรถขับขี่โดยประมาท

แล้วก็ต้องไปเรียกเรื่องของเงินเยียวยาเงินประกันเนี่ย
จากบริษัทของรถคันนี้ด้วยนะคะ
คนขับก็เสียใจแหละเนอะไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ